บาน

แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง โอ้ยฉัน
นี้คิดว่าสวยใช่ไหม คือเธอคือฉัน

เพราะว่าวันนี้นะคะแอร์จะมาชวนคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ

เราก็จะไปหาที่พักบรรยากาศหลักหมื่นแต่ว่าราคาแค่หลักร้อยนะคะ

เห็นตรงนี้บอกว่าที่นี่ทั้งสวยแล้วก็ทั้งเท่ที่สำคัญ
คุณภาพเน้นวิวสวยต่างหาก
โอ้โห รวมไปถึงของอร่อยหลักสิบนะคะ
แต่ว่ารสชาติเนี่ยหลักแสนกันเลยทีเดียว
กับเมนูแซ่บนะคะที่เสิร์ฟกันแบบแน่นเลย
รับรองว่าแซ่บไม่แพ้ชื่อร้านแน่นอน
โอ้โหเคลมมาสักขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะ
งั้นเรารีบไปทำสวยสะบัดกันในช่วงนี้เลยค่ะ
วย ประหยัด
เอาละค่ะถึงเวลาที่เรานะคะจะมาเลาะกางเกง ตัวเก่าในตู้นะคะอืม
ออกมาขยี้ขยำปลุกปั้มรุมส
เดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนค่ะแอร์ค่ะ

คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมมันเป็นอะไรที่ง่ายมากนะคะ
แค่ตัดแปะเย็บเย็บคือแบบเย็บง่ายเหรอเธอ

ก็มาดูระดับปริญญาตรีอย่างพวกเราเย็บนะคะ
แต่ว่าเธอต้องบอกก่อนเลยนะว่าอุปกรณ์วันนี้เนี่ยเธ

เธอ เธอ ซื้อมาครั้งเดียวนะ เธอเอามาทำนู่นทำนี่ได้ตั้งเยอะ อ่า

ลูกไม้เหลือใช้แล้วก็กางเกงตัวเก่ากางเกงตัวเก่า
กางเกงอะไรก็ได้ กางเกงผ้าอะไรอย่างงี้เนาะ บางคนเบื่อแล้วไง

ทำให้เป็นกางเกงที่เก๋ขึ้นชิคขึ้นคูลขึ้น

ฉันอยากผ่าหน้า พอ

แต่ว่าของฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงหวาน

ก็ฉันก็จะติดแค่ตรงนี้ เก๋น่ารักติดเพชรนิดหน่อย ถ้าอย่างนั้นนะเธอ โอเค
ไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ ค่ะ
อุปกรณ์ก็พร้อมกันแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มแปลงโฉมกางเกงตัวกลับกันพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
เอาเป็นว่าฉันเริ่มก่อนละกันนะ ปุย ไม่มีอะไรมากหยิบกางเกงมานะคะคุณผู้ชมค่ะแบบนี้นะคะ ได้ของเธอก่อนก็แล้ว กัน อะฮะ
แล้วก็นี่ทาบลูกไม้ลงไปตัวเธอ
วิธีการทำก็ง่ายๆ ด้วยการนำผ้าลูกไม้มาเย็บติดกับชายกางเกงให้รอบแบบนี้ค่ะ
และเพื่อความเรียบร้อยก็ต้องซ่อนแบบนี้ด้วยค่ะ
ในระหว่างที่เธอเย็บเนี่ยนะคะ ฉันก็จะทำของฉันบ้างเอาล่ะ
ขีดลงไปก่อนเพื่อจะมาร์คจุดที่เราจะต้องตัดค่ะ
เพื่อเพิ่มความเซ็กซี่ให้กับกางเกง
สาวปุ๋ยก็เลยตัดขอบกางเกงด้านข้างเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้จ้า
เมื่อได้แล้วก็นำผ้าลูกไม้ที่เลือกไว้
มาเย็บติดด้านข้างกางเกงตรงที่ตัดออกไปค่ะ
ของเตี้ยเสร็จแล้วปุย ของปุยก็เกือบเสร็จแล้วเตี้ย
เพชรเธอ งานเพชรต้องมางานเลื่อมต้องสาด เพชร ถูกต้อง
เพิ่มความกุ้งกริ้งกริงกล่องแก้ว

นำเพชรแบบนี้มานะคะ

ขอเพิ่มความมุ้งมิ้งให้กางเกงตัวเก๋

สำหรับงบประมาณในการเปลี่ยนยีนตัวเก่าให้เป็นยีนตัวเก๋ด้วยผ้าลูกไม้ในวันนี้ก็คือ
กางเกงยีนตัวเก่า ฟรี
ผ้าลูกไม้ ฟรี
เพชรสำหรับตกแต่งใช้ไป สิบ บาท

ช็อกขีบผ้า ฟรี

และวันนี้เราสวยชิคกับกางเกงยีนตัวใหม่ในราคา สิบ บาท
คราวนี้นี่นะคะสาวเนี่ยก็จะได้เลิกบ่นว่าเสื้อผ้าล้นตู้สักทีตัวเธอ
จริงเนี่ยถ้าเกิดทำง่ายอย่างนี้จะทำเพิ่มอีกสักเก้าสิบตัวคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่า เราบางตัวกางเกงมันเก่าแล้วไง ใช่
เบื่อเอาก็เนี่ยเอามาดัดแปลง
นะคะ ยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับกางเกงตัวโปรดของเราด้วยนะคะ ใช่แล้วค่ะ งั้นระหว่างที่เราสองคนนี้จะโละตู้นะคะนำกางเกงมาทำเป็นแบบกางเกง

ให้น้องมิ้นพาไปหาที่พักราคาเก๋แล้วก็มี

แม่บ้านประจันบาน